เอาข่าวต่อไปนะคะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปคนเกรี้ยวกราด
เกรี้ยวกราดจริงไม่รู้ไปเกรี้ยวกราดไปโมโหอะไรมาจากไหน
เป็นสองคลิปด้วยกันและเป็นผู้หญิงคนเดียวกัน
สวมชุดคล้ายกันเลยก็คือเสื้อดำ

คลิปแรกเขาไปถามทางน้องนักศึกษาในรถไฟฟ้าใต้ดิน
น้องตอบไม่ได้ โกรธน้อง ไม่รู้อยู่ไหน
ด่าน้องใหญ่เลยแล้วตามไปด่าถึงในรถไฟฟ้าใต้ดินด้วยนะคะ
ให้คุณผู้ชมดูคลิปก่อนค่ะ
พี่แกเป็นไรอะ เป็นอะไรอะโมโหโวยวาย
สรุปแล้วก็คือไปถามทางน้องผู้หญิงที่เป็นนักศึกษาข้างหน้า

บางทีน้องก็ต้องไม่รู้บ้างอะไรบ้างนะ
ก็ไปถามคนอื่นก็ได้ถ้าน้องเขาไม่รู้เนี่ยนะคะ
แต่ไม่ยอมค่ะน้องไม่รู้น้องผิด
โกรธน้องด่าใหญ่เลยนะคะเนี่ยยืนด่าแบบนี้
แล้วน้องเขาก็บอกเดี๋ยวไปแจ้งตำรวจนะเดี๋ยวไปแจ้งเจ้าหน้าที่นะ
ไปเลยไปเรียกเลยบอก
พี่โหดมากเลยอะเกี้ยวกราดมากเลยนะ
เท่านั้นไม่พอนะจะเห็นว่าตอนประตูเปิดออก

ยังไม่จบตามเข้าไปถึงข้างในไปด่าในข้างในอีก
และพี่คนนี้ไม่ได้ทำลักษณะอาการเกรี้ยวกราดที่นี่ที่เดียว
เขามีอีกที่ด้วยทำอีกที่ด้วย
แต่เป็นสถานที่ใกล้กันก็คือภายในสถานีรถไฟใต้ดิน

เพราะสงสัยจริงว่าพี่เขาเป็นอะไร

ให้คนมานั่งรับประทานอาหารหรือว่าทำงานอะไรต่างเนี่ยนะคะ

เห็นน้องสองคนเอาคอมพิวเตอร์มากางไว้

แล้วเขาก็บอกเลยนะคอมเนี่ย
เอามาตั้งโชว์แบบนี้ผ่อนหมดหรือยัง

แล้วบอกหน้าตาก็ไม่สวยไม่หล่อกินถังเช่า

พี่แกไปโดนตัวอะไรมาหรือขาดยาหรือยังไงคะ

แต่เขาบอกให้น้องไปกินถังเช่าแล้วก็บอกลูกหลานตัว
เป็นทหารรู้จักกับนายกด้วยบอกแบบนี้เนี่ยนะคะ นายกไหนอะ
นายกสมาคมค้าไก่ไซบีเรียมาไม่แน่ใจ อ่าขณะที่ด่าตัวเองกับเพื่อนเนี่ย
ถึงน้องเสื้อเหลืองนะเขาก็บอกว่าไม่ได้ตอบโต้อะไรนะ
ทำงานไปนั่งทำงานไปยุกยิกยุกยิกแต่พี่คนนี้ก็ยังไม่จบ
น้องเสื้อเหลืองก็เลยตัดสินใจว่าเอางี้ดีกว่าไปแจ้งรอปภ.
และรอปภก็เข้ามาระงับเหตุแต่ว่าคนที่อยู่ห่างไกลเนี่ย
เขามีคลิปไงคะเขาถ่ายเหตุการณ์นี้เอาไว้ได้
ฟังเสียงน้องเสื้อเหลืองหน่อยค่ะ อยู่อยู่เขาก็ปี๊ดขึ้นมา
ตามในคลิปเลยค่ะเขาก็ด่าด่าให้เราไปกินถังเช่า
ให้เข้าร้านหนังสืออ่านหนังสือบ้างสมองจะได้ดีอะไรประมาณนี้
แล้วเขาก็อ้างว่าพี่เขาเป็นนายพลรู้จักคนใหญ่คนโตอะไรประมาณนี้ค่ะ
ตกใจค่ะไม่เคยมีใครมาด่าอะไรแบบนี้ กลัว ทำอะไรไม่ถูกตอนนั้นสั่น
เนี่ย ค่ะน้องเขาสงสารน้องเขาก็เหมือนกันนะไม่รู้จะทำยังไง
แล้วก็ไม่อยากจะตอบโต้ด้วยถ้าตอบโต้ไปเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่
ถ้าสมมุติว่าทานโทษนะคะเขาใช้กำลังล่ะ
เป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะคือถ้าเกิดว่าหลายคนดูเนี่ยอาจจะตลกอาจจะขำนะคะ
แต่ว่ามันอาจจะเป็นตลกร้ายอย่างที่คุณพูดไปเพราะฉะนั้นแล้ว
ใครที่เป็นญาติฝากดูด้วยนะมีอาการป่วยทางจิตหรือเปล่า
หรืออย่างไรดูแลรักษากันให้ดีนะคะ